ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

เป็นเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายซึ่งลูกชายของเขากำลังประสบและเผชิญอยู่ในขณะนี้
ที่ว่านั้นก็คือโรคมะเร็งครับ
เด็กน้อยคนนี้เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
คุณแม่เฝ้าต่อสู้กับโรคร้ายนี้มาหลายปี
คุณหมอบอกว่า ให้พาลูกชายตัวน้อย กลับไปใช้ชีวิตบั้นปลาย ครั้งสุดท้ายที่บ้าน อย่างมีความสุข
ชมเรื่องราวพร้อมกันเลยครับ
น้องทีเป็นโรคมะเร็งที่ก้านสมองน้อย
เมื่อก่อนนี้ต้องอุ้มเขาไปไหนก็ต้องอุ้ม
ตอนนี้เขาก็สามารถที่จะใช้ walker เดินคนเดียวได้
เมื่อปลายปีที่แล้ว แม่ก็ทำงานอยู่ที่ห้องครัว

ชื่อสมใจศิดาวงศ์อายุสี่สิบหกปี
อาชีพขายอาหารตามสั่งค่ะ
ครอบครัวของสมใจมีทั้งหมดสี่คน
มีสมใจมีพี่สาว ชื่อติ๋มขายข้าวเหนียวไก่ย่าง
แล้วก็มีตาอั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็มีน้องทีอายุสิบสามปีลูกของสมใจ
ซึ่งเมื่อสี่ปีที่แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นโรคมะเร็งที่ก้านสมองน้อย
ผมชื่อเรียกอาทีชื่อจริงชื่อ ศิลาศรีดาวงศ์
ตอน นี้กำลังจะขึ้นป หกแล้ว
ส่วนอายุสิบสามขวบครับ
ตอนนั้นอายุเก้าขวบน้องทีอ้วกตลอดกินอะไรไปก็อ้วก
แล้วก็ตาเขเดินเซ ก็ตกใจเราไม่รู้เขาเป็นอะไร
พาไปหาหมอไปหาทุกหมอก็ว่าเป็นกระเพาะ
ก็เริ่มมีอาการเห็นชัดมากขึ้น
คือเดินเดินไม่ได้แล้วไม่มีแรงขาลีบ
แล้วก็นอนละเมอเพ้อยิ้มคุยคนเดียว
จนสุดท้ายหมอบอกว่าเป็นเกี่ยวกับสมองต้องไปสแกนสมอง
ผลสแกนสมองรู้ว่าน้องเป็นโรค มะเร็ง
ที่ก้านสมองน้อย ก็หมอก็ให้รีบผ่าตัดด่วน
ก็รู้สึกช็อก แล้วก็ สงสารลูกแล้วไม่รู้จะทำยังไง
แล้วก็หลังผ่าตัดแล้วคุณหมอเรียกแม่ไปดูแผ่นเอ็กซเรย์
แล้วก็สายหัวแล้วถามแม่ว่ามีลูกกี่คน
บอกว่ามีคนเดียว เขาก็บอกต้องทำใจนะ
ถามเขาว่า เสียใจไหมที่เกิดเป็นลูกแม่
เขาบอกว่าไม่เขามีความสุขเขาดีใจ
ก็บอกว่าเราจะพามันไปให้ได้นะ
แง่ถามว่าคนจะซื้อไหม
ผมบอกว่า ผมจะสู้ครับ
อาการน้องทีตอนแรกคือเดินไม่ได้เลย
ก็ทำลาวให้เขาเดินเราก็จับเขา
แล้วก็พาเขาเดินออกกำลังกายทำกายภาพยก
มารถใช้ walker เดินคนเดียวได้ แล้วก็หัดยืนได้ประมาณ สิบ นาที มาวันหนึ่งเมื่อปลายปีที่แล้ว
น้องทีก็ชาที่แขนอีก
แม่ก็ทำงานอยู่ที่ห้องครัว

แม่ก็พาน้องทีไปโรงพยาบาล

ก็ไม่เจอผลกระทบที่ที่ล้ม
แต่พบว่าเนื้อมะเร็งกระจายไปที่สมองและสันหลัง
หมอก็บอกว่าหมดทางรักษาให้กลับบ้าน

เรืออะไรก็ไม่ได้สงกรานต์

สมใจเขาเป็นคนรักพี่รักน้อง

ส่งมาช่วยเหลือพี่น้องลูกหลานพ่อแม่
ส่งลูกหลานเรียนทุกคนช่วยเหลือติ๋มอะไรอย่างเงี้ย

เขามามาแย่ตอนที่ลูกเขาเป็นมะเร็งเนี่ย
ขายที่รักษาที่นาที่อะไรหมดเลย

ถ้ามีเงินก็จะให้มันใช้หนี้เขา
เห็นแม่ทำงานหนักทุกวันค่ะ
เลยอยากจะช่วยเหลือแม่เขาบ้างครับ
อยากช่วยแม่ทำงานได้ค่ะ

ภาระของแม่ค่ะ
ตอนนั้นที่เขารู้ว่าเนื้อมะเร็ง

เขากลับมาบ้านเขาก็บอกให้แม่
ให้พาเขาไปที่โรงเรียน

พื่อน เพราะว่าอยากให้เพื่อนเพื่อนเก็บของไว้ในดวงใจ
ทุกวันนี้เขาอยากให้เขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้
ให้เขาแบบสามารถที่จะเดินได้
ก็อยู่ ก็อยู่เพื่อเขาอะค่ะดูแลเขา
เพราะเรากลัวไม่มีใครดูแลเขา
ถ้ามีตังค์ก็อยากจะเอาไปใช้หนี้ที่เราไปยืม
กู้เขามาดูแลลูกช่วงที่เราไม่ได้ทำงาน
เราจะได้ไม่ต้องแบบเครียดที่เราต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน

ว่าจะหางานอะไรที่ทำที่บ้าน
ที่จะได้มีเวลาดูน้องทีมากขึ้น
แม้จะไม่ได้เงินเยอะแต่ก็ได้อยู่กับลูก

เรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้นะครับ

วันหนึ่งต้องมีการสูญเสียอย่างแน่นอน
แต่ทุกคนพยายามที่จะประคับประคองยืดเยื้อเวลานั้นให้นานที่สุด

ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากจะเสียแก้วตาและดวงใจ

ครอบครัวของน้องทีจากจังหวัดตากอยู่ที่เวทีนี้แล้วครับ

เหนื่อยค่ะทั้งก็ล้าแต่ก็ต้องสู้ค่ะ
จะมีน้องทีนะครับแม่จ๋าทำงานอะไรครับ

ก็ได้เงินมาก็ส่งมา
ให้ช่วยเหลือครอบครัว ส่งมาทางบ้านมีเงินเก็บ

ซื้อที่ได้แล้วก็ปลูกบ้านได้ในช่วงนั้นถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ
แต่พอหลังจากที่มี

แม่มารู้ตอนไหนครับว่าน้องทีป่วย

เริ่มเห็นอาการน้องได้ยังไงครับแม่

ตาเข นอนละเมอ
แล้วก็เดินเดินเซ
พาน้องไปโรงพยาบาลพาไปสแกน

แม่รู้ว่าอย่างนั้นแม่รู้สึกยังไงครับ

ก็แล้วแต่หมอเขาจะรักษายังไง

พอผ่าเสร็จน้องออกจากห้องผ่าได้ประมาณสามวัน
เขาก็รีบส่งตัวไปที่ โรงพยาบาลสวนดอกมหาราชสวนดอก
เพราะที่นั่นเป็นศูนย์รักษามะเร็งโดยเฉพาะ
พอผ่าเสร็จแล้วส่งตัวไปที่สวนดอก

ก็หมอก็รีบรัดคิวให้เหมือนกัน
ก็ฉายแสงไปห้าสิบกว่าแสง
ฉายแสงแล้วเสร็จแล้วก็ต่อด้วยคีโม

ตัวน้องอาการต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอยู่ที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่สวนดอกเนี่ยนะครับ

แล้วแม่ตอนนั้นแม่ทำอะไร?

ต้องใช้ชีวิตอยู่กันสองคนแม่ลูก
คือถ้าตื่นมากลางคืนเขายังไงแม่ก็ต้องตื่นแล้ว

เมื่อ ก่อนปีใหม่อะค่ะ

น้องล้มแม่ก็เลยรีบพาไปหาหมอที่เชียงใหม่
เพราะกลัวจะมีผลกระทบกับสมอง
แต่เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยหมอก็พาไปเอ็กซเรย์
หมอก็บอกว่าไม่พบ มะเร็งมันแพร่
กระจายไปที่สมองแล้วก็ที่แผ่นหลังที่สันหลัง

หมอก็บอกว่าหมดทางรักษา
บางโรคหมอก็รักษาไม่ได้
หมอก็บอกว่าให้กลับบ้านให้น้องใช้ชีวิตที่แบบมีความสุข

น้องก็บอกว่าพาเขากลับบ้านเขาอยากกลับบ้าน
ก็เลยพาเขากลับมาบ้านจ้ะ

ก่อนกลับมาหมอก็ให้ยาช่วยไว้
บอกจะช่วยประมาณสองหรือสามเดือนที่น้องจะใช้ชีวิตปกติ
แต่ว่าน้ำท่วมสมองจะกลับมาอีก
แม่จ๋า ตั้งแต่วันนั้นเห็นบอกว่ารักษาน้องมาตั้งแต่น้องเจ็ดขวบใช่ไหมคะ
ที่เจออาการมา จนปีนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับ ใช่ สิบสามขวบ แม่พอจะประมาณค่าใช้จ่ายได้ไหมว่าคร่าวๆ
ประมาณ หมดไปเยอะค่ะประมาณห้าแสนแล้วก็แม่ก็ขายที่นาขายที่มารักษาเขาด้วย หมด
เงินที่เคยทำงานมาสะสมมาก็เอามารักษาเขาหมด
เพราะแม่ทำงานอะไรไม่ได้ต้องดูแลเขา
เห็นบอกว่าถึงกลับไปกู้เงินเลยเหรอครับแม่
ก็ไปกู้เงินคนพิการมา เพราะตอนนั้นมีอยู่ช่วงน้อง
เหมือนหมอเขาจะผ่าตัดใหม่อีกรอบหนึ่งแม่ก็เลยเตรียมที่ไปกู้เงินเพื่อที่จะต้องดูแลเขาค่ะ
เงินที่มีอยู่ก็หมดไปหนี้ใหม่ก็มีเพิ่มภูมิเข้ามา
เสียดายเงินที่หามาได้แล้วเก็บไว้ในชีวิตไหมครับแม่
ไม่เสียดายเลยค่ะ อยากให้เขาหาย
เพราะน้องทีเขาสำคัญกว่าเงินทองทุกอย่างสำคัญกว่าทุกอย่าง

แล้วตอนนี้ครับอาการน้องเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงหลังน้องเขาจะมีอ้วก แล้วก็บ่นปวดหัว
เมื่อก่อนมานี่เขาปวดหัวมาก

บอกแม่เราคงจะไปรายการเกมต่อชีวิตไม่ไหวแล้ว
แม่ก็บอกว่าอย่าไปคิดมากไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวก็หาย
ที ตอนนี้หนูเป็นยังไงบ้างอะลูก

ตอนนี้ยังไม่เจ็บไม่ปวดฮะ
บางที อยากกลับมาหายป่วยไหมลูก

แต่เขาเป็นเด็กที่เข้มแข็งมากเลยนะแม่

ผมเห็นเขาปลอบใจแม่ด้วย

ค่ะเขาบอกเขาสู้จะสู้เพื่อแม่

รอครับ
ทีมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมลูก
ก็รักแม่ที่สุดครับ

ก็คือให้พาเขาไปโรงเรียน
เพื่อที่จะไปถ่ายรูปกับเพื่อน

ในดวงใจฮะ
แม่ครับขออนุญาตถามเรื่องพ่อของน้องที
จ้ะ

เลิกกันตั้งแต่น้องทีเจ็ดขวบอะจ้ะประมาณนี้ค่ะ
ตอนนั้นที่เลิกกับพ่อน้องทีนั้นยังไม่

ก็แม่ก็อยากบอกให้เขากลับมาดูแลลูก
เพราะสงสารน้องอยากให้น้องเขามีความอบอุ่นอะไรอย่างนี้

แล้วน้องเป็นยังไงบ้างแม่พอเห็นพ่อเขา
เขาก็มีความสุขเขาก็คุยอะไรกัน

ติ๋มแบ่งเบาภาระกันยังไงบ้างครับป้า
เวลาไปก็จะแวะดูหลานอะไรอย่างนี้

อั้นนี้จริงแล้วก็คือเป็นน้องพ่อ

น้องของพ่อของแม่จอย

ตาเห็นบอกว่าตาก็ไม่ได้อยู่เฉยเลย

ทำงานทั่วไปครับ จ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปอย่างเช่นอะไรบ้างอะครับ
เฮ็ด ตามซุ่มตามราคา
ลูกนึงนี่ได้สักกี่วันลูกนึง

สองร้อยก็เท่าที่เราจะพอทำไหวอะ

จ๋าที่แม่มารายการเกมต่อชีวิตในวันนี้

ที่แม่มีความทุกข์มากที่สุดคือเรื่องอะไรครับ?

จะได้มีเวลาดูน้องที

จะหางานทำ อยู่ในบ้านค่ะ

เพราะเราก็รู้ว่าช่วงนี้เขาอาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ถ้าวันนี้ได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อชีวิตแม่คิดว่า
เงินทุนก้อนนี้จะไปเป็นประโยชน์ตรงส่วนไหนก่อนเลยครับ

มีอะไรอยากจะพูดกับลูกชายคนนี้ไหมครับ

ครับ ครับ แม่รักหนูนะ

และขอให้น้องอยู่เป็นขวัญและกำลังใจกับแม่ได้นานที่สุด

และนี่คือเรื่องราวชีวิตของน้องทีจากจังหวัดตากนะครับ

มัจจุราชจะมาพลากแก้วตาและดวงใจ
ที่รักของครอบครัวนี้จากพวกเขาไป

เพื่อให้ครอบครัวของน้องทีสามารถต่อลมหายใจของน้องที
ด้วยการตอบคำถามในช่วงหน้า

เขื่อนใด ที่อยู่ในจังหวัดตาก

ถ้าพร้อมแล้วป้าติ๋มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
สวัสดีครับ